มาดูเรื่องของข่าวแปลกกันบ้างคุณสุภาษาราจ๋า
เนื่องในวันนี้เป็นวันที่หนึ่ง
กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด

สิฮะไหนคุณว่าจะเตรียมแป้งมาไง

วันนี้ไม่ได้เตรียมมาขออภัยด้วย

เราทยอยไปดูตามจุดต่างที่มีเรื่องราวข่าวแปลกกันบ้างนะครับ
ค่ะที่แรกนี่วัดมหาบุตร

วัดแห่งนี้มีสารแม่นาคพระขนง
ขึ้นชื่อลือชาในการขอโชคลาภ

พบว่ามีบรรดานักแสวงหาโชคลาภ
เขาทยอยเดินทางมาขอเลขเด็ดต่อเนื่องนะ
พอมาถึงก็ต้องไปซื้อทูบซื้อเทียน
มาไหว้อธิษฐานขอพรจากแม่นาคก่อน
จากนั้นเอาทองคำเปลวไปปิดที่รูปปั้นแม่นาค
ซึ่งวิธีการเขาบอกมีวิธีการนะ
มีวิธีการขอเลขเด็ดก็จะมีทั้งการใช้นิ้วถู

เพื่อให้เลขเด็ดที่หวังปรากฏออกมา
ดังเช่นกลุ่มเซียนตัวเลขกลุ่มนี้
เขาบอกตั้งอกตั้งใจกันมากเลย
ใช้นิ้วมือถูขึ้นลงขึ้นลงอยู่สักพักหนึ่งเลยนะ
คือเขาเป็นวิธีการของเขาเขาไม่ได้ถูเร็วนะ
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆทำไปเรื่อยนะ
แบบนี้อยู่จะขึ้นมาให้เห็นได้ยังไง

เดินทางมาจากแถวเกษตรศาสตร์มาขอโชคลาภเป็นครั้งที่สอง
บอกว่าหากสมหวังจะกลับมาไหว้แม่นาคอีกครั้ง
ขณะที่หญิงสาวอีกคนหนึ่งก็เดินทางมาเป็นครั้งแรก
มาจากบางแคร์เพราะเพื่อนชวนมา
ก็เลือกมาขอเลขเด็ดด้วยการล้วงหาย

พร้อมเตือนบรรดาเซียนตัวเลขอย่าหวังรวยทางนี้
ก็คือมาเพราะเพื่อนชวนเฉย

จะเห็นเลขยัง เห็นเลขหก จ้ะหกหกกับสามแต่มาเที่ยวเนี้ยมาบน หก บนเรื่องอะไร โชค ย่าท่านก็เลย ขอโชค ค่ะ
ให้มาเป็นเลขเลย ค่ะ เ เห็นเขาบอกว่ามาที่นี่

ก็เลยแบบนิดนึงอะอะไรประมาณนี้ค่ะ
แล้วได้เลขอะไรมาครับเล ข

ดค่ะ เลขสองแล้วปกติเราเป็น เราชอบเสี่ยงโชคด้วยไหม

แล้วเป็นไงผลผลเป็นไงที่ผ่านมา
ทำงานดีกว่า

เป็นผมถ้ามีไมค์มาจ่อผมจะตอบแบบไม่เขินนะครับ
ก็ชอบก็อยากเสี่ยงโชค
ก็มาขอมาก็คือมาขอหวยจริง
แต่เขาก็บอกว่าทำงานดีกว่า

แต่เรื่องของเสี่ยงโชคก็เสี่ยงด้วย
ให้สนุกสนุกพอนะคะค่ะสำหรับบรรดา
นักเซียนตัวเลขที่มาบนบานสารกล่าว
ที่สารแม่นาคพระขนงที่วัดมหาบุตรนี่นะคะ
ใครที่สมหวังในเรื่องของโชคลาภ

สิ่งของที่จะเอามาแก้บนกับแม่นาค
ก็มีชุดไทยโบราณมีชุดไทยประยุกต์
มีบ้านเรือนไทยมีเครื่องสำอางเครื่องประดับ
สิ่งของต่างซึ่งคาดว่าแม่นาคจะชอบ
สำหรับบรรดาตัวเลขเซียนตัวเลขทั้งหลาย
หากยังไม่มีเลขเด็ด

วันนี้ยังไปได้ค่ะวัดมหาบุตร